เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะแม้ว่าก่อนหน้านี้พายุโนรูที่เข้าไทยจะสลายตัวออกไปแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าภัยธรรมชาติจะจบลงแต่ไม่จบค่ะ เพราะว่าในหลายพื้นที่หลายภาคยังประสบปัญหากับฝนตกหนักตลอดทั้งวัน
น้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมนะคะ เช่นเดียวกันกับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะในย่านเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเมืองค่ะ
นี่คือ สภาพที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะ คะ เนื่องจาก ปีนี้ แม่น้ำปิ งค่ะ เริ่มเอ่อ ล้นไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม ต่ำ เฮ้ยเฮ้ย มิดหลังคา ไปแล้วอะ บ้านฝั่งนู้นท่วมแล้ว นะครับโอ้นี่
มวล น้ำเริ่ม ทะลักเข้าตัว เมืองจังหวัด เชียงใหม่นะ คะบ้านเรือนชาวบ้าน บางจุดน้ำท่วม สี่สิบถึง ห้าสิบ เซนติเมตร เศษ เศษอะไร นี่มาเต็ม ถ้าสังเกต ดูนะ ตรงนี้ slope มากเลยน้ำ น้ำข้างบนเนี่ย เยอะมาก
ส่วนถนนเชียงใหม่ลำพูนน้ำจากแม่น้ำปิง
ยังทะลักท่วมผิวถนนประชาชนก็ต้องนำกระสอบทรายมากั้นแบบนี้นะคะ
ส่วนสถานการณ์ลำน้ำต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
มีปริมาณสูงขึ้นทั้งพื้นที่ต้นน้ำและก็ปลายน้ำ
ทั้งในอำเภอตั้งแต่บริเวณสันป่าตองดอยหล่อจนถึงจอมทองค่ะ
ทำให้มีการระบายน้ำเป็นไปได้ช้า
น้ำจากอำเภอเชียงดาวยังไหลมาสมทบด้วยนะคะ
คาดการณ์ว่าน้ำท่วมตัวเมืองเชียงใหม่ครั้งนี้
อาจจะมีโอกาสใกล้เคียงกับน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพัน
ที่ระดับน้ำปิงสูง สี่เมตรเก้าสิบสี่เซนติเมตร
ทางด้านของชลประทานเองก็มีการประเมินสถานการณ์รายชั่วโมงคาดว่ายังไม่ถึงจุดอันตรายนะคะ
ไปกันดูที่บริเวณจังหวัดตากค่ะสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมที่จังหวัดตากยังหนัก
ดินภูเขาสไลด์ปิดทับถนนแบบนี้
บริเวณพื้นที่ทางเข้าออกของอำเภออุ้มผางนะคะ
น้ำป่าไหลถล่มบริเวณคอสะพานเกือบขาดถนนไม่สามารถใช้งานได้สองวันเพราะว่ามีเส้นทางเข้าออกเพียงทางเดียว
ส่วนที่จังหวัดลำพูนค่ะเกิดเหตุน้ำซัดถนนเรียบแม่น้ำทา
ในส่วนของน้ำแม่ทาท่าก่อม่วงตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะ
เนื่องจากปริมาณน้ำแม่ทาเพิ่มสูงขึ้นเอ่อไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนพื้นที่เกษตร
แล้วก็ตามถนนสายต่างๆ ไปกันต่อที่ภาคอีสานค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษกระแสน้ำไหลเชี่ยวพบว่าถนนบางเส้นมีความแรงของกระแสน้ำพัดรถจักรยานยนต์
นี่คือนาทีของชาวบ้านนะคะแล้วกลุ่มพลเมืองดีค่ะ
พยายามที่จะดึงแขนตัวผู้ประสบภัยนะคะขึ้นจากริมฝั่งเนื่องจากกระแสน้ำกำลังจะพัดพา
และก็ในที่สุดสามารถช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยก่อนที่จะถูกกระแสน้ำพัดลอยไป
เบื้องต้นมีรายงานผลกระทบจากภัยครั้งนี้ ยี่สิบสอง อำเภอ เดือดร้อนกว่า สามหมื่นสองพัน ครัวเรือนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดลพบุรีนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้น
เพราะว่ามีปริมาณน้ำในเขื่อนนั้นสูงร้อยละ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีน้ำไหลเหนือเขื่อนเข้ามาสมทบด้วยนะคะ
ทางด้านของนายอนุสรณ์ตันติวุฒิรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่
ก็ได้มีการระบุว่าปริมาณน้ำปีนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นเพราะอิทธิพลจากพายุโนรูค่ะ
กลับมาที่กรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะวันนี้สถานการณ์ฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมทั้งปริมาณฝนสูงสุดที่เขตหลักสี่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร
ส่งผลให้มีน้ำท่วมขังในหลายจุด ส่วนพื้นที่วิกฤตหนักสุดในวันนี้คือเมืองทองธานีนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณถนนแจ้งวัฒนะที่บริเวณถนนสุขุมวิท ยี่สิบหก แยกรัชโยธิน
ถนนรัชดาแยกบางนาสำรงถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง
วงเวียนบางเขนถนนเอกชัยถนนวิภาวดีรังสิตและบริเวณหน้าสโมสรตำรวจ
วันนี้มีน้ำท่วมขังช่องจราจรจำนวนมากทำให้รถติดยาวเหยียดนะคะ
อยู่ระหว่างการเร่งระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง
ส่วนปริมณฑลของเราวันนี้ค่ะที่จังหวัดนนทบุรีก็พบว่า
ถนนหลายสายมีน้ำท่วมสูงบางช่วงสูงถึงห้าสิบเซนติเมตร
ในเขตชุมชนรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะคะ
ส่วนรถยนต์ที่ช่วงล่างต่ำถูกน้ำพัดเข้าตัวเครื่องค่ะ
ดับพังเสียหายนะคะไม่สามารถสตาร์ทได้
กลุ่มนักเรียนก็ต้องช่วยกันเข็นลากกันไปเพื่อที่จะไม่ให้กีดขวางการจราจร
บริเวณด้านหน้าไปรษณีย์บางกลวยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเอง
ทางเจ้าหน้าที่นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนเจ้าหน้าที่เทศบาลนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านเร่งนำกระสอบทรายมากั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมบริเวณดังกล่าว
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนที่บริเวณศาลหลักเมืองปากคลองอ้อมนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
ก็มีน้ำท่วมสูงถึงเข่านะคะ
ชาวบ้านแล้วก็รายเดอร์ต่างก็ต้องลุยฝ่ากระแสน้ำเพื่อเข้าไปในบ้านของตนเองแบบนี้
ได้มีการโพสต์คลิปนี้เอาไว้ในพื้นที่แจ้งวัฒนะนะคะ
ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาเมื่อสักครู่
หลังจากที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลมีฝนถล่มลงมาอย่างหนัก
เป็นภาพที่รถฉุกเฉินนะคะพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไม่ทัน
เพราะว่ารถติดต้องเข็นคนจากป่วยคนป่วยจากเตียงแบบนี้นะคะ
เดินลุยน้ำไปส่งที่โรงพยาบาลในพื้นที่แจ้งวัฒนะ
เขาบอกด้วยนะคะว่าถนนแจ้งวัฒนะจุดนี้
โดยเฉพาะปากเกร็ดเนี่ยเลี่ยงไปเส้นอื่นได้ให้เลี่ยงเลย
ขนาดรถพยาบาลยังต้องเข็นคนป่วยไปหาหมอแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะภาวะโลกร้องยังสะท้อนภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง

ทางด้านของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ได้มีการสั่งการให้อุทยานและก็เจ้าหน้าที่
มีการประเมินสถานการณ์นะคะในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ
เฉพาะภัยทางธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
หากพบความเสี่ยงต้องสั่งปิดทันทีนะคะ
นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมได้เปิดเผยว่า
มีการสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดทุกพื้นที่
เตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ฝนตกหนัก

หากมีสภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้น
ให้เร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยทันทีค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติต่างๆนะคะ
ทางด้านของรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งให้ติดตาม
และประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
หากพบว่ามีความสุ่มเสี่ยงต่างๆให้ปิดนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสถาปนาของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

จึงมีการย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะคะ
โดยมีความร่วมมือกันในการผลักดันให้ไทย
มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์
และมีคุณภาพต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น
เป็นการยกระดับการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศ
ให้บรรลุเป้าหมายเป็นกลางทางคาร์บอน
และเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์อีกด้วยค่ะ
นี่คือเสียงของโลกร้องนะคะที่สะท้อนปัญหาต่างๆในขณะเดียวกันค่ะ

เมื่อสักครู่นี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการประกาศเตือน
ชาวกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเตรียมรับมือปริมาณน้ำฝนในคืนนี้
ที่จะมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนอีกด้วย
และทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ